เรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับในชุดรุ่นยังไม่เกินยี่สิบสามปี
เดินทางไปทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย
ซึ่งไทยนั้นก็มีความพร้อมนะครับเดินทางไปถึงซ้อมทันที
กุญสืออย่างซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองบอกว่าไม่มีปัญหาครับ
เมื่อวานก็พอถึงปั๊บนะครับ
ลงซ้อมตามเวลาไทยก็คือสามทุ่มบ้านเรานะครับ

ทริสตองโดแล้วก็ธนาศิษศิริพลา
หลังจากสภาพอากาศนั้นค่อนข้างเย็นครับ
อุณหภูมิท้องถิ่นในกรุงโดฮาที่กาต้า
อยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส
ซึ่งแพทย์ประจำทีมนั้นก็เปิดเผยว่าทั้งสามคนนั้น
น่าจะกลับมาฝึกซ้อมได้ตามปกติในวันนี้ครับ
อาหารการกินที่กาต้านักเตะและสตาร์ฟโค้ด
ยืนยันว่าไม่มีปัญหาแต่ว่าตอนนี้ก็มีนะครับ
มีไส้กรอกมีแฮมไก่ทอดนะครับ
อาจจะมีอาการเบื่อแล้วก็มีอาหารแห้ง

ส่วนหนึ่งนะครับมีแจ่วบองบาราสุกที่ซิโก้
รับจากคุณรัชนีอ้วนไพรเจ้าของร้านเจรัต
จำหน่ายของฝากที่ขอนแก่นซึ่งเจรัตเนี่ยเป็นร้านประจำของพี่ซิโก้นะครับ
ขอนแก่นก็มอบมาจำนวนร้อยกระปุกให้กับทีมชาติไทย
ในชุดนี้ไปรับประทานระหว่างการแข่งขันที่กาต้า
ถือเป็นเมนูที่รสชาติจัดจ้านถูกปากนักเตะ
เชื่อว่าพลังของน้ำพริกปลาร้านี่แหละครับ
ช่วยให้กับนักเตะทีมชาติไทยนั้นทำผลงานได้ตามเป้าหมายครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับไทยต้องติดหนึ่งในสามทีมเท่านั้นนะครับ
ที่หนึ่งที่สองที่สามถึงจะได้สิทธิ์ไปเล่นในโอลิปิกเกม
รอบสุดท้ายที่บราซิลซึ่งจะเป็นครั้งที่สามในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยครับ

ตั้งเป้าเก็บอย่างน้อยห้าแต้ม
เพื่อลุ้นเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายครับ